คุณผู้ชมฮะวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันนะฮะ
เรื่องของนี่แหละครับที่ให้สภาเป็นทางออกในการแก้ปัญหาบ้านเมืองนะครับ
ทางออกตรงนี้จะเดินต่อไปอย่างไรจะไปจบที่ไหนอย่างไร
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ดูข่าวตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนแล้วก็ตั้งคำถามว่า
สถานการณ์มันจะลามกันไปถึงไหน โบราณเขาบอกว่าทุกปัญหามันต้องมีทางออก
แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราไม่ควรจะทำให้ทุกทางออกมีปัญหา
เรื่องราวก่อนหน้านี้เราก็พอจะมีความหวังอยู่บ้างว่า
เออเขาจะตั้งคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์ไม่รู้ละชื่อทำนองเนี้ย
แล้วก็ให้ประธานชวน หลีก ภัยเป็นคนเดินเรื่อง แต่จะขอร้องว่า
จะเชิญอดีตนายกรัฐมนตรีคนนั้นคนนี้ มานั่งคุยกันชี้แนะหาทางออกกัน
เรื่องก็ยังคาราคาซังกันอยู่ และยังไม่รู้ว่า มันจะไปถึงไหน
ยังไง แต่ดูสถานการณ์สองสถานการณ์เมื่อวานนี้
ทั้งในสถานการณ์ในสภา และสถานการณ์ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวาน มันมีความรู้สึกว่าความหวัง มัน ริบหรี่
และมืดมนลงไปทุกที เพราะว่าผล ของการ ที่ โหวตคว่ำ รัฐธรรมนูญ จุดที่มี ปัญหา ยกตัวอย่างเช่นที่แขวง
ไอลอร่วงที่เป็นข่าวเมื่อกี้ไอลอ ตกตามคาด ผ่านแค่สองเพื่อไทยห่วงลุกเป็นไฟ
คุณจร จร อึ้งภากรก็ห่วงวิกฤตหนักจะเกิดขึ้น
จริงแล้วการโหวตไม่รับหลักการเป็นเอกสิทธิ์ครับ
เราก็พอรู้กันอยู่แล้วว่าไม่รับหลักการ เป็นเอกสิทธิ์
แต่ว่าที่น่าห่วงก็คือว่าการลุกขึ้นมา
ประนามใส่ร้ายป้ายสีใช้คำดุเดือด
ใช้ข้อความที่ดูเดือดรุนแรง ต่อร่างของไอลอว์
ซึ่งรวบรวมเสียงมาจากประชาชนที่เรียกกันว่าร่างฉบับประชาชน
ตรงนั้นแหละครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเสียดแทงความรู้สึก
เป็นเรื่องของการเติมไฟใส่ฟืนเข้าไปอีก
นั่นเรื่องในสภา แล้วมันก็ขัดต่อบรรยากาศที่พยายามจะหาทางออก
ลดความขัดแย้งกันอยู่ในขณะนี้
และมันจะเป็นไฟสุมอกอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุม ไปอีกนาน
จนกระทั่ง นำมาสู่การชุมนุมเมื่อวาน
อันนั้นก็มีสองเรื่องเติมกันเข้ามาคือ
ทั้งเรื่องที่เขาตอบโต้ที่เขาถูกสลายการชุมนุมถูกฉีดน้ำ
เรื่องการนับคะแนนลงคะแนนในสภา ตอนทุ่มกว่าจบตอนทุ่มกว่า
นั่นก็เติมเชื้อไฟเข้าไปในกลุ่มประชาชนที่มาชุมนุมด้วย
ฉะนั้นสองเรื่องนี้เราจะเห็นว่ามันเกี่ยวเนื่องกัน
การที่เขาต่อการตอบโต้สกัดกั้นกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่เกิดโกลหนวุ่นวายที่หน้าบริเวณรัฐสภา
วันนี้หนังสือพิมพ์ก็หยิบเรื่องนี้มา ให้ความสำคัญกับข่าวนี้
เพราะถือว่านี่จะเป็นการเติมเชื้อความรุนแรง
เติมเชื้อที่จะทำให้การปรองดองสมานฉันท์ยิ่งลิบหลีเข้าไปอีก
ท่านดูหัวข่าวสิครับม็อบสาดสีใส่สตช แล้วสลายตัวเอาคืนที่ถูกฉีดน้ำ
บางฉบับก็ว่าม็อบทวงแค้น
สาดสีถล่มสตช ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้นัดชุมนุมอีกที่หน้าสำนักงาน ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
เห็นไหมครับว่า สัญญาณของการหาทางออกของการยุติความขัดแย้ง ลิบหลี่มาก
เกือบจะไม่เหลือแล้วล่ะผมว่าจากนี้ไป ประธานชวนก็คงจะต้องคิดเหมือนกันว่ามันเหนื่อยเปล่าไหมเนี่ย
ผมเคยขีดเส้นใต้ย้ำเสมอมาหลายรอบแล้วครับว่า ปัจจัยสำคัญที่สุด ที่จะทำให้เกิดการปรองดองสมานฉันท์ได้ คือความจริงใจครับ
เรื่องนี้สำคัญที่สุด ถ้าไม่จริงใจ ถ้าปากว่าตาขยิบ ถ้าปากอย่างใจอย่าง
ไม่มีประโยชน์ที่จะตั้งคณะกรรมการชุดไหนขึ้นมาทั้งสิ้นเพราะสุดท้ายขึ้นมาจะเสียเวลาเปล่าเสียงบประมาณเปล่าเสียความรู้สึกของคนที่ไปเชื้อเชิญเข้ามาด้วย
คำถามก็คือว่า วันนี้นายกรัฐมนตรีรัฐบาลองคพยพที่ล้อมรอบนายกมีความจริงใจที่จะให้เกิดความสมานฉันท์หรือยัง
ต้องตอบคำถามตรงนี้ก่อน ถ้าไม่มีความจริงใจถ้าปากว่าตาขยิบถ้าปากอย่างใจอย่าง ไม่สำเร็จครับมันดูกันออกแล้วมันจะเป็นปัญหา
นอกจากความจริงใจแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ต้องยอมรับความจริงครับ
ถ้าไม่เปิดตาไม่เปิดใจไม่ยอมรับความจริง ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาก็ไม่มีประโยชน์
แล้วอย่างที่นายกบอก บอกหลายครั้งแล้วนะครับเมื่อวานก็พูดอีกว่า ผมไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
คนก็งงงว่า เอ๊ะถ้า นายกไม่ใช่คู่ขัดแย้งแล้วหมายความว่ายังไง
ถ้านายกไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมรับว่าท่านคือผู้ขัดแย้ง
เวลาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาที่จะต้องพูดคุยกับฝ่ายคู่ขัดแย้ง
เขาจะคุยกับใคร ทำไมนายกจึงบอกว่าไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
ทั้งทั้งที่ในข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมสามข้อหลัก
ข้อแรกเลย เขาเรียกร้องให้นายกลาออก
อันนี้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงเลยครับ
ถ้านายกไม่ยอมรับ และปฏิเสธว่าท่านไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
คำถามก็คือว่าอย่างที่บอก เมื่อตั้งคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์ขึ้นมา
เอาอดีตนายกรัฐมนตรีเอาใครต่อใครมา
เขาควรจะต้องไปคุยกับใครที่เป็นคู่ขัดแย้ง
ในเมื่อนายกปฏิเสธว่า ไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
ฉะนั้นสองเรื่องเป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง
ที่จะต้องเป็นประโยชน์ในการสมานฉันคือ
ความจริงใจกับการยอมรับความจริง
ถ้าไม่จริงใจถ้าไม่ยอมรับความจริง
เดินหน้าไม่ได้หรอกครับ เดินหน้าไม่ได้
สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ต่อเนื่องกันมา
ช่วงระยะหลังมันก็พิสูจน์ได้แล้วว่า

เรื่องในสภา การลงมติเมื่อวาน
ก็พิสูจน์ได้ว่ามีการความจริงใจกันหรือเปล่า
เช้าวันนี้มีนักวิชาการหลายคนบอกว่าร่างของไอลอเนี่ย
ที่จริงถ้ารับเอาไว้ก่อน
แล้วในชั้นกรรมธิการสี่สิบห้าคน
มาจากสสส่วนหนึ่งมาจากสวส่วนหนึ่ง
สสสามสิบคนสวสิบห้าคน
แล้วค่อยไปปรับไปปรุงไปตบไปแต่งกันในนั้น
มันก็น่าที่จะเป็นทางออก
น่าจะเป็นการนำไปสู่การสมานฉันว่า
รับร่างหลักการของไอลอว์
ซึ่งประชาชน เก้าหมื่น กว่าชื่อ เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย กว่าลงชื่อกัน
อย่างนั้นเนี่ยมันจะเห็นหนทางว่า
นี่กำลังเดินไปสู่การประนีประนอม
สถานการณ์มันก็น่าจะดีขึ้น
แต่ว่าเมื่อไม่รับ แล้วยังกล่าวร้ายป้ายสี
ยังด่าทอสาดสาดเสียหายกันอยู่แบบนั้น

ส่วนความ ต้องยอมรับความจริงนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง

ถ้าคนไข้ไม่ยอมรับความจริง
หมอที่ไหนก็ไม่มีทางจะรักษาได้
ฉะนั้นวันนี้สองเรื่องที่ต้องเรียกร้องไปถึงฝ่ายรัฐบาล

ว่าถ้าจะเดินหน้าไปสู่การปลองดองสมานฉัน

สองต้องยอมรับความจริง

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ล่าสุดนายกรัฐมนตรีก็ออกแถลงการถึงเหตุการณ์การชุมนุม

เดี๋ยวสักครู่เรามีรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ